กลับมาในช่วงนี้นะครับพาไปนี่นะครับชาวนาในจังหวัดสุโขทัยนะครับ
เขาออกแบบนาข้าวบนพื้นที่ เก้า ไร่นะครับ พร้อมกับข้อความที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับ
ชาวนานะครับและนี่ที่เห็นอยู่ก็คือนาข้าวในตำบลทุ่งหลวงอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยครับ
ถูกออกแบบให้ด้านบนนะครับเป็นชฎามีเลขเก้าไทยขนาดใหญ่วางบนพานพร้อมฉัตรเก้าชั้นสองข้างครับ
และมีเลขเก้าไทยบนยอดฉัดและอักษรเกิดในรัชกาลที่เก้า
ส่วนด้านล่างนะครับเป็นข้อความขอเป็นค่ารองบาททุกชาติไปครับ
ผู้สื่อข่าวก็ไปถามคนนี้ครับนายธวัชชัยหมวกสังเจ้าของที่นาผืนนี้บอกว่า
ตั้งใจนะครับที่จะปลูกข้าวและแปลอักษรเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า
จึงเริ่มต้นด้วยการร่างแบบคร่าวบนกระดาษนะครับ
จากนั้นก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกับสมาชิกในครอบครัวครับลงมือปักดำนาในวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมา
โดยมีญาตินั้นช่วยกันขึงเชือกวางแนวทำบล็อกตามแบบที่กำหนดนะครับ
จากนั้นก็หวานข้าวเปลือกในส่วนที่เป็นรูปและเว้นช่วงพื้นน้ำในแปลงนา
เพื่อให้เกิดภาพที่มีสัดส่วนตามต้องการและหมั่นกำจัดวัชพืชออกอีกด้วยนะครับ
จากนั้นครับก็เฝ้ารอวันที่ข้าวในนานั้นเจริญเติบโตเขียวขจีอย่างที่เห็น
โดยข้าวในนาพร้อมจะเกี่ยวในวันที่ เก้า เมษายนนี้นะครับ
เล็ดพันธุ์ข้าวที่ได้ครับนายธวัชชัยเจ้าของที่นาเนี่ยตั้งใจจะมอบให้กับเพื่อนบ้านในตำบลทุ่งหลวง
เพื่อความเป็นสิริมงคลในการทำนาครั้งต่อไปและถือว่าเป็นมงคลในชีวิตของครอบครัวที่สามารถทำนาแห่งความจงรักภักดีได้สำเร็จครับ